ไปที่นี่กันบ้างที่จังหวัดปราจีนบุรีขึ้นกลางบ้านเลย บ้านใหม่ซะด้วยปลวกฮะ อะไรคะ ว่าฉีดเถอะ
ถ้าขึ้นบ้านใหม่ ใช่ไหมคิดในทางนั้นใช่ไหมแต่ในทางความเชื่อชาวบ้านเขาบอกแฮ่แบบนี้มาให้โชคครับ
อ้าวจอมปลวกยังใหญ่ แล้วเป็นบ้านใหม่ที่กำลังสร้างอยู่
ดิฉันว่านะคะความเชื่อกับส่วนความเชื่อแต่ถ้าจะอยู่ที่นี่จริงก็ต้องทำลายรังนะ
ไม่ทำลายรังก็ต้องฉีด ใช่ไหมฉีดยากำจัดปลวกป้องกันปลวกอะ ใช่ไหม
บ้านโนนเคราะห์ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่ยังใหญ่ ดูสิครับใหญ่จริงๆอะไปที่บ้านหลังนี้ฮะ ใหญ่จริงนะ
ซึ่งเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณหนูแดงรักศรีอายุหกสิบแปดปี
เจ้าของบ้านเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยมาเจอช่วงที่กำลังจะมาตรวจดูบ้าน
พอเจอแบบนี้ก็เชื่อว่าเฮ้ยแบบนี้มีเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากจะมาสิงสถิตอยู่ที่บ้านหลังนี้หรือไม่
ด้วยตามความเชื่อก็เลยไปตามท่านนี้มา
อาจารย์เริงยมโล อาจารย์มาแล้ว
นั่งอยู่นั้นนะแล้วอาจารย์เอาไม้ชี้ให้ดูบอกนี่ฤษีฤษี
บอกว่ารูปร่างลักษณะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะได้ดูนะ
ช่วงเวลาที่อาจารย์เนี่ยแกเอาไม้เนี่ยชี้ให้ดูตรงกลางนั้นน่ะ
แล้วอยากจะฟังเสียงด้วยพอเป็นไปได้ไหม

เขาจะชี้ให้ดูว่าอันนั้นเป็น อะไรอันนี้ เป็นอะไร ครับนี่ นี่ตรง นี้ตรงข้อศอก
นี่นี่หน้านี่ในใบหน้าของท่าน อันนี้เป็นผ้าโพกหัวขึ้นมานี้
นี่นี่ อืม ถูกแล้วเป็นไรปุ๋ย ไปปุ๋ย
เนี่ย ประมาณเนี้ยเนี่ยมีผ้าโพกหัวแต่เราดูยังไงก็

ไม่ออก หรอกครับดู แล้วงง ไปหมด บางคนยกมือ ได้อยู่ แขนได้ค่ะ
แต่เพื่อความสบายใจ ในเมื่อเชิญอาจารย์เริงมา
อาจารย์เริงแกก็ทำพิธีเข้าทรงให้นะแล้วก็สื่อสารกับจอมปลวกนี่นะ
แล้วเขาบอกว่าจอมปลวกเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิต
ก็คือปู่ฤษีอย่างที่อาจารย์เริงแกบอกมา
เอางี้เพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อให้แล้วใจไป

จบ ให้มันแล้วแล้วไป จุดเลยฮะ

เมื่อจุดทูปเสี่ยงทายแล้วยังไม่พอ
อาจารย์เริงมาแกต้องทิ้งลายเส้นเอาไว้
ยังไง ลายเส้นของอาจารย์ก็คือ
หยดน้ำตาเทียนลงในอ่างหรือขันน้ำมนต์
อะทำทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปแล้วก็จะได้
แล้วใจครบทุกสเต็ปไม่คาใจกันอีก

ช่วยคิดจินตนาการกันด้วย อาจารย์ทำเล่นไป แต่อาจารย์ไปสองที่อะ
กับผม และอาจารย์เคยทำร้ายกับ นี่คือ
ผมด้วย อาจารย์ไม่ได้ทำค่ะ โทษอะไรก็ได้แต่อย่าโทษคนอื่นค่ะ เห็นไหม